คุณผู้ชมครับมาตามความเคลื่อนไหวคดีที่ นายปัญญายิ่งดังหรือว่าเสียอ้วนนะฮะ
ผู้กว้างขวางเจ้าของสถานบันเทิงในพื้นที่ภูเก็ตนะฮะได้ไปก่อเหตุทั้งบงการแล้วก็ฆ่าน้องฟอสและน้องสปาย
สองวัยรุ่นหนุ่มสาวที่เขาชีจันทร์จังหวัดชนบุรีต่อหน้าองค์พระพุทธรูปแกะสลักที่ภูเขาเลยนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเย็น ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนะฮะ ก็อย่างที่ท่านทราบกันเสี่ยอ้วนนี่เขาก็ รักใคร่ ติดพันน้องสปาย
แต่ตามข่าวจากทางครอบครัวของน้องสปายก็คือน้องสปายเนี่ยเขาไม่ได้ชอบด้วย
ถึงขั้นย้ายที่ทำงานหนีไปหลายที่ก็ยางตามไปแล้วก็บงการฆ่าเขา
แล้วก็หึงว่าน้องฟอสเนี่ยคือคนที่ เป็นแฟนคบกับน้องสปายอยู่
ค่ะแต่ทางครอบครัวของน้องฟอสและน้องสปายก็ยืนยันว่าฟอสกับสปายเป็นเพื่อนสนิทกัน
เพื่อนรักกันเรียนมาด้วยกันตั้งแต่เด็กแล้วก็เป็นญาติกันด้วยซ้ำ
ถูกต้องคดีนี้ผู้ต้องหาทั้งชุดที่ยิงทั้งชุดที่พาเสียอ้วนหนีถูกจับดำเนินคดีหมดแล้ว
แต่มันมีเรื่องมูลเหตุแห่งคดีอยู่
เพราะเสียอ้วนกำลังจะใช้เรื่องนี้มาเป็นข้อต่อสู้ทางคดีเพื่อเป็นประโยชน์ให้กับตัวเอง
แน่นอนว่าพฤติกรรมของเขาเนี่ยโหดเยี่ยมมากในการฆ่าน้องฟอสน้องสปาย
แต่เขากำลังพยายามจะบอกว่าที่ทำลงไปก็เพราะถูกหักหลัง
ถูกสัญญิงสัญญาว่าจะให้อย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น
แล้วก็เอาเงินของเขาไปเนี่ยเจ็ดล้านบาท
ค่ะเพื่อจะอ้างเรื่องของการบันดาลโทษะก็เลยก่อเหตุยิงอ่า
แหละครับตรงนี้ก็เลยทำให้เราต้องมานั่งไล่เรียงกันอยู่ว่า
ตกลงแล้วครอบครัวน้องสปายทั้งคุณพ่อคุณแม่และตัวน้องสปายเองเนี่ย
เงินจากเสียอ้วนไปเท่าไหร่อะไรยังไงกันแน่
มีการเปิดเผยข้อมูลจากทางฝั่งเพื่อนสนิทของเสียอ้วนนะครับ
เขาเป็นเจ้าของเพจชื่อดังนะฮะสปอร์ตไลท์ภูเก็ตเนี่ยนะครับ
โจ้สปอร์ตไลท์เพื่อนสนิทของนายปัญญายิ่งดังหรือว่าเสียอ้วน
ผู้ต้องหาในคดียิงน้องฟอสน้องสปายนะครับ
เมื่อคืนวันที่ยี่สิบสี่สิงหาคมที่ผ่านมา
โดยพูดถึงคดีของเสียอ้วน

ที่มีปมเรื่องเงินเจ็ดล้านบาทที่เสียอ้วนบอกเนี่ยนะฮะ
วันที่อยู่ที่สพนาจอมเทียนก่อนนำตัวไปฝากขังที่ศาลเนี่ย

อ้วนได้โอนเงินจำนวนดังกล่าวให้กับครอบครัวของน้องสปายจริง

โดยโจ้สปอร์ตไลท์หรือว่านายธรรมรัฐบอกว่า
เขาเป็นคนเคารพกฎหมายเสมอ
ยกตัวอย่างถ้าหากมีคนมายืมเงินแล้วไปทวงคืน

แต่จะเอาไม้ไปตีหัวลูกหนี้ได้หรือไม่

แต่ถ้าถามว่าแล้วเหตุจูงใจอะไรที่เสียอ้วน

เป็นที่ถกเถียงกันว่ามันคืออะไร
มันเป็นความรักความแค้นหรือความโกรธ
โจ้สปอร์ตไลท์เปิดเผยว่า
เขาได้ข้อมูลสำคัญมาข้อมูลหนึ่ง

นายธรรมรัฐหรือโจ้สปอร์ตไลท์บอกว่า

ในวันที่เสียอ้วนลงมือก่อเหตุ
ไม่ได้ลงไปยิงเลยทันที
แต่ว่าพอลงจากรถไปแล้ว

แล้วก็เจรจากันเรื่องการใช้หนี้
แต่ปรากฏว่าน้องสปายบอกกลับมาว่า
ถ้าพี่อ้วนอยากจะฟ้อง ก็ให้ไปเจอกันในศาล
พอได้ยินคำว่าให้ไปเจอกันในศาลเสียอ้วนเลยเกิดบันดาลโทษะ
จังหวะนั้นเป็นจังหวะที่ฟอสจะพาน้องสปายวิ่งหนี
เสียอ้วนก็เลยบันดาลโทษะแล้วก็ยิง

ตรงนี้มันคือต้นต่อของปัญหาของวันที่บันดาลโทษะแล้วยิง
นายธรรมรัฐบอกว่าเรื่องนี้ถ้าจะโทษครอบครัวของน้องสปายทั้งหมดคงไม่ได้
เขาก็ยกตัวอย่างเพลงถ้าจะเป็นเพลงมันก็เหมือนเพลงของปานธนพร
ก็คือตบมือข้างเดียวเพราะมันผิดทั้งคู่
แต่คนที่เสียไปแล้วไม่อยากจะกล่าวล่วงเกินไม่อยากจะกล่าวล่วงเกิน
ส่วนคดีของเสียอ้วนก็ต้องว่าไปตามกระบวนการของกฎหมาย
มีสิทธิ์จะฟ้องร้องได้หากไม่เข้าใจกฎหมายกระบวนการขั้นตอน
เดี๋ยวจะดราม่ากันทั้งประเทศเหมือนที่ยกตัวอย่างถ้ามีคนเป็นหนี้
เราจะเอาไม้ไปตีหัวเขาทำไม่ได้มันผิดกฎหมาย
สำหรับคดีของเสียอ้วน คงต้องว่ากันไปตามกฎหมายนะฮะ
เดี๋ยวฟังที่โจ้สปอร์ตไลท์เขาพูดไว้นะครับ
มีโอกาสได้คุยได้ข้อมูลมาอันนึงเขาเล่าให้ฟังก็คือว่า
วันที่อ้วนมันไปก่อเหตุเนี่ยมันไม่ได้ลงไปยิงเลย
คุยกับเหยื่อก่อน แล้วก็เจรจากันเรื่องของการใช้หนี้
แต่ปรากฏว่าน้องเขาอะบอกว่าไปเจอเอ่อถ้าถ้าถ้าพี่อ้วนจะฟ้องก็ไปเจอกันในศาล
พอไปเจอกันในศาล มันก็เลยบันดาลโทษะ
แล้วเจอจังหวะที่ฟอสเนี่ยจะพาน้องวิ่งหนี
อ้วนมันก็เลยบันดาลโทสะก็ยิง

คือจะไปโทษครอบครัวน้องเขาทั้งหมดได้ไหม

มึงเคยฟังเพลงของปานธนพรไหม
ปรบมือข้างเดียว อีกครั้งมันก็ดังไม่ได้

เราก็ไม่อยากไปก้าวล่วงมึงเข้าใจไหม
มันก็มีสิทธิ์ที่จะฟ้องร้อง

แต่ข้อมูลวันที่เกิดเหตุเนี่ย

เขาได้รับข้อมูลจากคนคนหนึ่งที่เล่าให้ฟังนะ

ฟอร์สกับน้องสปายเขาก็ตายไปแล้ว

ใช่เพราะว่าเรื่องนี้ก็ต้องแบ่งออกเป็นสองส่วน

ก็คือยิงน้องฟอสและน้องสปาย

ว่าเสียอ้วนจะโอนเงินให้กับครอบครัวของน้องสปาย
กี่บาทก็ตาม หนึ่งล้าน

มันไม่ได้เป็นประเด็นสำคัญมากนัก
มันแค่สะท้อนให้เห็นถึงมูลเหตุจูงใจ

มันยิ่งเห็นพฤติการของการก่อเหตุของเสียอ้วน

เป็นลักษณะของการฆ่าโดยไตรรองไว้ก่อน
ซึ่งโทษหนักก็คือถึงขั้นประหารชีวิต
แต่ในสิ่งที่เป็นข้อมูลใหม่จากโจ้สปอร์ตไลท์ที่บอกมา
มันก็เป็นลักษณะที่ว่าเสียอ้วนอาจจะนำมาอ้าง
เป็นเรื่องของการบันดาลโทษะ
ซึ่งก็จะเป็นเหตุให้ลดหย่อนผ่อนโทษได้
แต่การบันดาลโทษะที่ว่าเสียอ้วนไปทวงเงินกับน้องสปาย
น้องสปายท้าให้ไปขึ้นศาลเสียอ้วนโมโหแล้วยิงเนี่ย
ตรงนี้มันมีใครเป็นพยานให้เสียอ้วนได้บ้าง
ถ้าเขาจะบอกว่าผมไม่ได้ไตรตรองนะ

ที่ผมนั่งเครื่องบินมาแล้วผมนั่งรถกันมามาเช่าบ้านอยู่
แล้วขับรถไปดักปิดท้ายปิดหน้าปิดหลังอะไรเนี่ย

พอผมลงไปทวงเงินน้องบอกว่าไปเจอที่ศาล

ถูกต้องน่าจะเป็นในลักษณะแบบนั้น

ก็เป็นประเด็นเรื่องของที่เสียอ้วนโอนสตังค์
ให้กับทางครอบครัวของน้องสปายและตัวน้องสปายเอง
เรื่องนี้นักกฎหมายก็มองว่ามันเป็นอีกเรื่องหนึ่ง

ถ้าเสียอ้วนอยากจะได้เงินคืน

เนรคุณแต่คำว่าเนรคุณก็จะมีรายละเอียด

หรือถ้าเสียอ้วนพิสูจน์ได้ว่า
เงินที่โอนให้กับครอบครัวน้องสปาย

ให้เป็นสินสอดแต่ทางน้องสปาย

มันมีกฎหมายเรื่องสินสอดทองมั่นอยู่นะ
ถูกต้องอันนี้ก็แยกกันแยกเรื่องกันนะคะ

เนี่ยค่ะก็คุณโจ้สปอร์ตไลท์เนี่ยแหละค่ะ

ว่ามีหลักฐานมีสลิปเงินอะไรต่าง

เกี่ยวกับเรื่องหลักฐานอะไรต่างเนี่ย
คุณโจ้สปอร์ตไลท์ก็บอกกับทีมข่าว

เสียอ้วนเคยมาปรึกษาทนาย

ไม่พอใจน้องสปายเรื่องเงิน

ซึ่งก็มีการพยายามห้ามปรามกันมาตลอด
ไม่คิดว่าเสียอ้วนจะลงมือทำแบบนี้นะคะ

เจรจาเรื่องของการใช้หนี้ก่อนลงมือเนี่ย
หลายคนก็ตั้งข้อสังเกตว่า

คือต้องแบ่งเรื่องนี้ออกเป็นสองส่วนนะคะ

ต้องรวบรวมพยานหลักฐานให้รัดกลุ่ม

เสียอ้วนฆ่าโดยไตรตรอง

ส่วนเสียอ้วนก็มีสิทธิ์

จากข้อหาฆ่าโดยไตรตรอง
เหลือแค่ฆ่าโดยเจตนา

เป็นช่วงของการเตรียมหลักฐานต่าง

คือมูลเหตุจูงใจให้บันดาลโทษะ

พนักงานสอบสวนก็ต้องแย้งให้ได้ว่า

คุณมีทีมงานประชงประชุมกันเตรียมตัว
เช่ารถเช่าบ้านเนี่ยหลายคน

นอกจากนี้นะคะโจ้สปอร์ตไลท์ก็บอกว่า
ถ้าพนักงานสอบสวนจะนำคดีเก่า
ที่เสียอ้วนเคยยิงคนตาย

รวมกับคดีใหม่คดีล่าสุดฆ่าน้องฟอส

จะทำให้เสียอ้วนหลุดจากข้อหาฆ่า

อันนี้ถ้าเกิดมองในเรื่องของการดำเนินคดี
ของกฎหมายนะ ใช่ค่ะ แม้ว่าเขาจะหลุดคดีนั้นไป

อืม เลยห้าม
กัน พนักงานสอบสวนต้องรวบรวมข้อมูล
ทั้งหมด พยานและหลักฐานที่จะให้สำนวนมันรัดกุม
วิธีชี้มูลความผิดตามข้อกล่าวหานั่นคือฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
เจตนาฆ่า เนอะทีนี้พอไตร่ตรองไว้ก่อนเนี่ย
พอเป็นคำนี้เนี่ยเขามั่นใจว่าโทษมันประหารชีวิตแน่นอน
อืม นึกออกไหมแต่เนี้ยมามองในมุมของผู้ถูกกล่าวหา
ก็เรียกว่าเป็นจำเลยนั่นแหละอ้วนเนี่ยแหละ ถ้าอ้วนจะสู้เขามีสิทธิ์สู้นะ
ไม่ใช่บอกไอ้อ้วนมึงผิดไปแล้วมึงจะมาสู้ตายตกไปตามกันเลย
ประเทศไทยมันมีกฎหมายอยู่และต้องให้เขาสู้ถ้าในมุมทีมทนายทนาย
ก็ต้องปลดคำว่าไตร่ตรองไว้ก่อนออกไป นึกออกไหมแต่จะจะอืม
คือตอนนี้มันเป็นการเตรียมข้อมูลไปสู้กันในชั้นศาล อืม
เราไม่มีสิทธิ์เราไม่มีสิทธิ์ที่จะเอ่อเราไม่มีสิทธิ์ที่จะไป
ไปฟันธงแทนศาลได้ได้แต่แค่มาเดากันตอนนี้เราเดากันอยู่
ยกตัวอย่างเช่น สมมติว่า ไตร่ตรองไว้ก่อนทำไงให้หลุด
ทุกคนจะมาคิดอย่างนี้เฮ้ยถ้าเกิดว่ามีเหตุจูงใจ
บันดาลโทษะไม่ได้ไต่ตอง พนักงานสอบสวนที่ว่าเก่ง
เขาก็มองในมุมนี้ไว้แล้วถ้าคุณไม่ไตร่ตรองไว้ก่อน
คุณจะขึ้นมากันทำไมหกคน คุณมีประชุมก่อนที่ร้านจะออกมา
คือถ้าทนายฝั่งอ้วนจะยืนการว่าไม่ได้ไตร่ตรองไว้ก่อน
แต่ถ้าพนักงานสอบสวนอ้างถึง เหตุผลนี้ล่ะ แล้วเขาจะตอบศาลว่ายังไง อืม
อันนั้นต่างหากทีนี้ไอ้สิ่งที่พนักงานสอบสวนเชื่อว่าเป็นไม้เด็ด
นั่นก็คือ สมมติว่าเวลาร้องต่อศาลเชื่อว่าชายผู้นี้มีพฤติกรรมที่โหดเหี้ยม
และให้สอดคล้องกับความความเชื่อของพนักงานสอบสวนข้อมูลพยานหลักฐานว่ามันเป็นการไตร่ตรองไว้ก่อนนั่นคือคดีเก่าในปีหกสิบ หรือคนที่เคยกระทำความผิดในลักษณะนี้มา ใช่ไหมแล้ว อืม อืม
มีพฤติกรรมในลักษณะนี้ แล้วมันมีพฤติกรรมคดีอื่นๆเล็กๆน้อยๆในลักษณะที่ดู
เหมือนจะเป็นบุคคลที่โหดเหี้ยม ใช่ไหมพอมาประกอบกับคดีใหม่เนี่ยก็เป็นเป็นเป็นอีกทางหนึ่งที่พนักงานสอบสวนสามารถจะเอาเอาหลักฐานและเหตุผลนี้ ไปไปไปขึ้นศาลเพื่อที่จะให้ศาลเชื่อว่าเป็นการไตร่ตรองไว้ก่อนและจำเลยมีพฤติกรรมที่โหดเหี้ยมเป็นไปได้หมด
ทีนี้นักข่าวของเราก็ถามเพิ่มนะคะว่าเอ๊ะจริงแล้วน้องฟอสเนี่ยมีนิสัยใจคอยังไง
ท่าทางลักษณะเป็นยังไงโจ้สปอร์ตไลท์เขาก็บอกว่า
บอกไม่ได้เพราะไม่สนิทกันเนี่ยค่ะแต่ถ้าอยากรู้ว่าเขานิสัยยังไง
แบบไหนก็ต้องไปถามจากเพื่อนเพื่อนแต่ว่าในพื้นที่ป่าตองก็เป็นแหล่งท่องเที่ยว
มีคนมากหน้าหลายตานะคะพอฟอสกับสปายไปอยู่ด้วยกันที่นี่
ก็อาจจะมีโอกาสที่จะรู้สึกดีต่อกันมากขึ้นอันนี้คุณโจ้สปอร์ตไลท์เขาบอกนะ
เพราะว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าของบาร์ที่ฟอสทำงานด้วย
ก็ยืนยันว่าไม่เคยเห็นฟอสมีแฟนไม่เคยเห็นฟอสไปเที่ยวบาเกเลย
ถ้าหากว่าเป็นชายรักชายจริงอะไรแบบนี้นะคะ

แต่วันหนึ่งคนมาเที่ยวปีละสิบสองล้านคน
เธอคิดว่าจะไม่มีหนึ่งในสิบสองล้านคนที่เธอเห็นแล้ว
เธอรู้สึกแบบว่าใจสั่นแล้วแบบว่าเออปิ๊งคนนี้ชอบอะ
นึกออกไหมเฮ้ยแต่ไม่ได้แบบว่าฉันต้องไปขี่กับเธอไม่ใช่
ไหนเอ้ยฉันชอบคนนี้ แล้วเป็นเมืองท่องเที่ยว
สมมุติเธอต้องทำงานในบาร์ที่ต้องแบบว่าต้องดื่มกินต้อง entertain
โอกาสที่จะรู้สึกดีด้วยกันมันก็เยอะ
ถ้าเขามาหาทุกวันเออคุยกันถูกอกถูกคออาจจะคบหาเป็นแฟนกันก็เป็นไปได้
ถูกไหมเพราะตัวเลือกมันเยอะมีคนเข้ามาเยอะแล้วบรรยากาศ
มันเอื้อกับการที่จะเรียกว่ามีความสัมพันธ์ที่ดี
เข้าใจ ตลอดระยะเวลาผ่านมา ไม่เคยเห็นฟอสมีแฟนผู้ชาย
ไม่เคยเห็นฟอสมีกิ๊ก ไม่เคยเห็นฟอสไปเที่ยวบาร์เกย์

เจ้าของร้านที่ที่ฟอสเคยทำงานด้วยก็ยืนยันว่า ไม่เคยเห็นฟอสไปกับผู้ชาย
เพราะจริงๆถ้าสมมติชายรักชายถ้าไปอยู่ป่าตอง
แล้วมันโอกาสที่จะคลิกกันมันเกิดขึ้นแน่นอน
บางคนก็เชิดเชิดชูเกียรติจนแบบว่าอยากจะอยากจะกระโดดถีบระนาดจริงๆแล้ว
เฮ้ย เราพยายามจะบอกว่าเราไม่ได้เข้าข้าง
แต่เรามองว่านี่คือปัญหาสังคม
อย่างเคสอ้วนเนี่ยเอาง่ายๆมันไม่ใช่อ้วนคนเดียวที่เชื่อ

มันมีหลายกรณีเลยอย่าว่าแต่ผู้ชายไปเปย์ผู้หญิง

แต่ว่าใครจะกระโดดก้าวข้ามกระบวนการทางกฎหมาย
คือไอ้เรื่องเป็นหนี้เรื่องหลอกลวงเรื่องอะไรนั้นอีกเรื่องหนึ่ง

แต่คนเราต้องให้ความเป็นธรรมเขาด้วย เราถามได้ว่าอันนี้คืออะไรสลิปคืออะไรคืออะไรคืออะไร
การที่ออกมาพูดอะไรแบบนี้เนี่ยนะไม่ได้จะเข้าข้างเสียอ้วนผู้ต้องหานะคะ
อยากจะให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์กับสังคมอยากจะสะท้อนสังคมเท่านั้นเองค่ะ
แต่ข้อมูลที่เปิดเผยออกมาเนี่ยต้องยอมรับว่ามันก็ส่งผลกระทบโดยตรงไปที่ครอบครัวของน้องสปาย

แล้วก็ตัวน้องสปายเองนะครับเพราะว่าน้องเองก็ไม่มีโอกาสจะมาชี้แจงแถลงไขแล้วนะฮะ
ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปถามคุณพ่อของน้องสปายนะครับนายสมพงษ์ฉลูศรีนะฮะเพราะว่า
โจ้สปอร์ตไลท์เขาก็เปิดเผยสลกสลิปที่โอนเงินมาเป็นชื่อของพ่อน้องสปายนี่ก็ไม่น้อยอยู่เหมือนกัน นะฮะอืม
เราก็ไปถามว่าเออเนี่ยโจ้สปอร์ตไลท์บอกว่า เสี่ยอ้วนเนี่ย มีคนเล่าให้ฟังว่าเสี่ยอ้วนอะวันที่เกิดเหตุเนี่ย ก็ไม่รู้ ไม่รู้
จะไปเจรจาเรื่องการใช้หนี้กับน้องสปายแต่น้องสปาย กลับบอกเสียอ้วนว่า
ถ้าจะฟ้องก็ไปเจอกันในศาลอะไรอย่างนี้เลยบันดาลโทษะแล้วก็ยิง
คุณพ่อคิดเห็นอย่างไรนะฮะคุณพ่อบอกว่าความจริงช่วงนี้ไม่อยากจะให้สัมภาษณ์อะไรมาก
แล้วก็ไม่ได้ติดตามข่าวสารอะไรด้วยเพราะว่าไม่ค่อยสบายสุขภาพไม่ค่อยดี
ภรรยาก็อยากให้พักผ่อนเยอะ แต่ถ้าได้ฟังในสิ่งที่โจ้สปอร์ตไลท์บอกมาเนี่ย
พ่อของน้องสปายบอกว่าไม่ขอพูดอะไรมาก
แล้วก็บอกกับผู้สื่อข่าวของเราสั้นว่า
ไม่เชื่อว่าเหตุการณ์จะเป็นอย่างที่โจ้สปอร์ตไลท์บอก
โดยจนถึงวันนี้พ่อของน้องสปายยังเชื่อว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
มันเป็นการวางแผนของเสียอ้วนเอาไว้ก่อนอยู่แล้ว
พร้อมฝากบอกไปถึงโจ้สปอร์ตไลท์ว่า
คาดการณ์อะไรไปเองเพราะตอนนี้ทุกอย่างอยู่ในสำนวนคดีของตำรวจหมดแล้ว
ขอให้ว่ากันไปตามกระบวนการทางกฎหมาย

เดี๋ยวกลับไปที่คุณโจ้สปอร์ตไลท์อีกหน่อยได้ไหมคะคุณภาคภูมิค่ะ
เพราะว่าอยากจะย้อนไปคือก่อนหน้านี้ก็ให้สัมภาษณ์ผ่านทางรายการถามตรงกับคุณจอมขวัญเอาไว้
แต่อันนี้ไม่ได้เป็นเรื่องของข้อกฎหมงกฎหมายอะไรเป็นเรื่องของการโอนเงิน
เป็นเรื่องของความใกล้ชิดระหว่างคุณโจ้สปอร์ตไลท์กับเสียอ้วนว่า
พอใกล้ชิดกันแล้วมีข้อมูลอะไรที่เสียอ้วนเคยเล่าอะไรให้ฟังบ้าง
คุณโจ้สปอร์ตไลท์ให้สัมภาษณ์ในรายการถามตรงกับคุณจอมขวัญ ยี่สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ
บอกว่าในฐานะเพื่อนสนิทนะคะก็รู้จักเสียอ้วนมา หกเจ็ด ปีแล้ว
รู้จักนะคะเพราะว่าสปายไปทำงานที่ร้านของเสียอ้วน
เมื่อประมาณต้นปีหรือว่าปลายปีที่แล้วเสียอ้วนแนะนำว่า
สปายเป็นแฟนเสียอ้วนค่ะ แล้วก็บอกว่าสปายเนี่ยมีคนมาชอบเยอะ
แต่ก็บอกว่าเนี่ยกำลังจะแต่งงานกับสปาย
ซื้อบ้านเอาไว้แล้วสักพักหนึ่ง
อ้วนมาบอกว่าอกหักแล้วถูกสปายทิ้งแล้ว
สำหรับความสัมพันธ์ระหว่างเสียอ้วนกับสปาย ครับ
สปอร์ตไลท์บอกว่าคนในพื้นที่เขารู้ว่าสองคนนี้เป็นแฟนกันอยู่บ้านหลังเดียวกัน
ไม่แน่ใจว่านานแค่ไหนแล้วแต่คนใกล้ชิดจะรู้ว่าเสียอ้วนกับสปายเป็นแฟนกัน
เสียอ้วนเคยพาสปายไปดูบ้านเพื่อเตรียมแต่งงานนี่
โจสปอร์ตไลท์บอกแบบนี้นะคะแล้วก็มีทนายความอะค่ะ
ที่เป็นเพื่อนแล้วก็เป็นคนสนิทของเสียอ้วนก็ยืนยันว่าเสียอ้วนกับสปายเป็นแฟนกันและจะแต่งงานกันนะคะ
ก็เลยไปปรึกษาทนายความคนนี้ค่ะที่เป็นทั้งทนายเป็นทั้งเพื่อนเนี่ย
ช่วงปลายเดือนเมษายนที่ผ่านมาเป็นช่วงที่เสียอ้วนโอนเงินให้เยอะโอนเงินให้หนักแล้วก็เลิกกันกับสปาย
ก็เลยไปปรึกษาทนายค่ะแล้วก็เลยมีหลักฐานเหล่านี้ สลงสลิปในการโอนข้อความอะไรแบบนี้ค่ะก็เก็บเอาไว้ทั้งหมด
แต่ยังไม่ทันได้แต่งตั้งทนายความคนนี้อย่างเป็นทางการเพื่อให้ดำเนินคดีนะคะ
เสียอ้วนก็มาก่อเหตุซะก่อนก็มาฆ่าน้องฟอสน้องสปายซะก่อนเนี่ยค่ะ
โจ้สปอร์ตไลท์บอกว่าเงินเจ็ดล้านบาท
ทนายให้ข้อมูลแบบนี้นะคะว่าที่แม่สปายให้สัมภาษณ์เอาไว้
ว่ารับโอนเงินจากเสียอ้วนแค่หนึ่งล้านบาทนั้นไม่จริง
ซึ่งโจ้บอกว่าได้ดูหลักฐานกับทนายความของเสียอ้วนแล้ว
มันมากกว่านั้นมันมากกว่าหนึ่งล้าน
โอนเงินให้เป็นก้อนใหญ่แต่ละครั้งเนี่ยเสียอ้วนก็เล่าให้ฟัง
โอนให้เป็นค่าใช้จ่ายในการทำเรือนหอ
ดูแลพ่อแม่ให้กับน้องสปายเพราะน้องสปายเป็นว่าที่ภรรยา
แต่เสียอ้วนก็ย้ำมาว่าก็ไม่รู้นะว่าใครพูดจริงใครพูดโกหก
แต่อันนี้เป็นข้อมูลจากเสียอ้วนอะเนี่ยค่ะ
ก็เลยมีการแนะนำว่าให้เสียอ้วนตั้งทนายความ
เพื่อพิสูจน์เรื่องนี้ในชั้นศาล
แล้วก็เวลาการโอนเงินไปเนี่ยนะคะเสียอ้วนไม่เล่า
นะว่าโอนเงินให้พ่อหรือแม่หรือน้องสปาย
ไม่ได้บอกเพื่อนว่าโอนแบบโอนให้ชื่อใคร
แต่โจ้สปอร์ตไลท์ก็บอกว่ามันก็มีหลักฐานอยู่ในสลิปการโอนอยู่แล้ว

ก่อนเกิดเหตุเนี่ยค่ะโจ้เขายอมรับว่าเสียอ้วนเคยพูดว่า
จะจัดการใช้คำนี้
แต่โจ้ก็บอกว่าก็ไม่รู้ว่าพูดด้วยอารมณ์ไหน

คือปรามกันไว้แล้วว่าเสียอ้วนอย่านะอย่าทำอะไรนะ
เพราะตัวเองมีทั้งธุรกิจมีทั้งลูกน้องจำนวนมากนะ
ดังนั้นตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการหาหลักฐานนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นข้อความหรือคำพูด
ว่าจริงแล้วมีการตกลงกันว่า
จะมีการแต่งงานกันหรือเปล่าระหว่างเสียอ้วนกับน้องสปาย

ก็อาจจะเป็นลักษณะที่เสียอ้วนอาจจะฟ้องร้องขอเงินคืนได้

สำหรับมูลเหตุเนี่ยโจ้สปอร์ตไลท์บอกว่า
เชื่อว่าเป็นความคาดหวังของเสียอ้วนนะคะ
สิ่งที่ทำลงไปน่าจะเป็นเรื่องของศักดิ์ศรี
ผิดหวังจากความรักโดนหลอก
พีคก็คือตอนที่เลิกกันแล้ว
ครอบครัวน้องสปายไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่น
ก็เลยทำให้เสียอ้วนโมโหว่าเงินที่ไปเที่ยว

ช่วงที่โอนสตางค์หนักเนี่ยมันจะประมาณเมษาปลายๆละ

ทีนี้เขาก็ปรึกษาทนาย

ทีนี้เวลาปรึกษาทนายเขาก็ส่งไลน์ให้ดูเอาหลักฐานให้ดูในเบื้องต้น
พอหลังจากนั้นเนี่ยทนายอันไหนเขาโหลดเก็บทันเขาก็จะโหลดไว้

ทีนี้ก็อยู่ในกระบวนการที่ทนายกำลังรวบรวมหลักฐาน
แล้วให้อ้วนปริ้นเอกสารแล้วคือไปถ่ายเอกสารทั้งหมดมา

แต่นี่ว่ามันอยู่ในกระบวนการที่กำลังดำเนินการ
อ้วนยังไม่แต่งตั้งทนายอย่างเป็นทางการนึกออกไหมครับ
เพียงแต่ปรึกษาให้ทนายทำคดีให้แต่อ้วนมาก่อเหตุก่อน

เรื่องนี้ก็เลยไม่รู้ว่าเขาจะได้ทำต่อหรือไม่ทำต่อ

คุณโจ้เพิ่งทราบตัวเลขเจ็ดล้านเหมือนกันใช่ไหมคะ

เพราะอ่านข่าวมาก็เห็นก็นี่แหละได้ยินกันแค่สี่ล้านสี่ล้านเศษ
ใช่ก็ที่ทนายเอาให้ดูคืออย่างนี้
ผมไม่ค่อยเชื่ออะไรง่ายผมก็เลยเถียง
กับเพื่อนทนาย ทนายบอกว่าแม่เขาบอกว่าร้าน ค่ะ
เขาบอกว่าเขามีหลักฐานนะบอกเอางั้นก็เอามาดูก็นั่งดูด้วยกันเมื่อวานเมื่อวาน
ลักษณะการโอนไปเป็นก้อนเนี่ย
คือมันไม่ใช่โอนแบบเบี้ยหัวแตกอะ
ไม่ใช่ทีละเป็นหน่วยเป็นแสน

คือเงินเงินสินสอดน่ะ
มันเป็นก้อนใหญ่ไหมคะ ต้องถามอืมมันเป็นก้อนใหญ่มากคือเอางี้เอางี้
ถ้าถามอ้วนฟังที่อ้วนเล่าให้ฟังเหมือนกับว่าเขากำลังเตรียมไปทำเรือนหอจะไปแต่ง
เรือนหอเป็นการดูแลพ่อแม่ของว่าที่ภรรยา

แต่นี่ว่าถ้าทางคุณแม่เขาพูดอีกอย่างหนึ่ง

อ้วนพูดจริงหรือว่าคุณแม่พูดจริง

ก็ไปพิสูจน์ในชั้นศาลคือตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ มันก็คือว่า
ต้นเหตุผมมั่นใจว่าในเรื่องของ ความคาดหวังของอ้วน
แต่ทีนี้ไอ้ที่เราพิสูจน์กันไม่ได้ซึ่งทนายเพื่อนผมเองก็พยายามหาหลักฐาน
ตอนที่จะฟ้องเนี่ยคือพยายามจะหาให้ชี้ให้ชัดว่า
มีการพูดในสถานที่ว่าหรือว่าส่งไลน์หรือว่าส่งข้อความนั้น
ว่าเหมือนจะให้แต่งงานหรืออะไรสักอย่างหนึ่งที่ชัดเจน

แต่มั่นใจว่าสิ่งที่อ้วนทำลงไปเนี่ย
หนึ่งผมยืนยันว่ามันเป็นเรื่องศักดิ์ศรี
ทั้งเรื่องผิดหวังในความรักแล้วก็ เรื่องที่แบบว่าโดนหลอก ค่ะ อื
ทีนี้ไอ้จุดพีคหน่อยก็คือว่าตอนที่เขาเลิกกันเนี่ย
แล้วน้องเขาไปเที่ยวกับครอบครัวที่ญี่ปุ่น
ซึ่งมันเป็นจุดที่อ้วนอ้วนค่อนข้างจะโมโหสุดว่า
ที่ไปเที่ยวญี่ปุ่นนี่เงินใคร แล้วเงินใครคะ
ไปถามคุณแม่เขาว่าเงินใคร
นี้ผมไม่ทราบ อืม ค่ะ ค่ะ แต่ว่าไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่นะฮะ ฆ่าคนตายยังไงก็ผิดนะ นี่ฆ่าสองศพแล้วก็บงการด้วยที่เหลือคุณก็ต้องไปต่อสู้คดีในชั้นศาลแล้วว่ามันเกิดอะไรยังไงกันขึ้นนะ อืม